คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนแถวปฐุมธานีนะครับ
มีคนเขาขับรถไปแล้วก็ไปเจอจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่ขี่กันมาสองคนเนี่ย ค่ะ
ถือมีดยาวเนี่ยนะฮะไล่ฟันจักรยานยนต์คันข้างหน้าที่มีผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย
ขี่ไปด้วยกันนะครับจนต้องบีบแตรช่วยฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นั่นฮะคันข้างหน้าก็ผู้ชายขี่แล้วมีผู้หญิงซ้อนท้าย
ใส่เสื้อใส่กระโปรงนักเรียนนะฮะ คันข้างหลังวัยรุ่นสองคน
ถือมีดด้วยนะไล่ตามนั่นครับทุกผู้ชมครับ
ขนาดมีชาวบ้านเขาขับรถไล่ตามแล้วก็บีบแร่ไล่นี่ยังไม่ยอมหยุดนะฮะ
มีจักรยานยนต์สองคันนะฮะคือคันหลังเนี่ยคนที่ คันที่ขี่ไล่เนี่ยคนซ้อนนี่ถือมีดอยู่นะครับ
เหมือนพยายามไล่ฟันเขานะครับ อ่าพลเมืองดีที่ขับรถตามก็บีบแตรนะฮะ
บีบแร่ไล่เพื่อจะเนี่ยให้แยกกันนี่หันมามองหน่อยนึงแต่ก็ไม่หยุดนะครับ
ก็ขี่ตามไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นี่ฮะโอ้โหดูสิเห็นไหม อ่า เราลงพื้นที่ไปนะครับก็ไปตรวจสอบได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
เป็นภาพมุมสูงของสะพานวงแหวนถนนกาญจนาพิเศษนี่เห็นไหมฮะขี่ไล่กันแบบนี้
โอ้โหสิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีดูดูดูเห็นไหม ไม่กลัวอะไรเลย ไม่รู้ไปทำอะไรกันมานะ นี่นะฮะ ค่ะ
มีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับช่วงเวลาไล่เรียกกันนะครับ เป็นใต้สะพานวงแหวนช่วงทางลงมาจากข้างบน
นี่ทั้งสองคันก็ยังขี่ไล่กันอยู่ ไล่กันมาแบบติดติดเลยนะครับ แล้วมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ทีนี้ก็เป็นจุดที่มันจะหลุดพ้นจากการไล่ตามกันแล้วนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
ฝั่งผู้ก่อเหตุไปนู่นฝั่งผู้เสียหายเขาวกกลับนี่เลย อ่าฉีกตัวแยกออกมาได้ แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
วันนี้ตำรวจสพบังใหญ่นะฮะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานะครับพบว่าตำรวจเนี่ย
ก็ไปตามเยาวชนชายสองคนที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถที่มีนักเรียนหญิงนะฮะ
ชื่อเบสอายุสิบหก คนถือมีดดาบ
เบสเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือเย็นเมื่อวานนี้เขาขี่จักรยานยนต์มากับบอสนะครับ
อสเป็นคนขี่ออกมาจากซอยแก้วอินจะไปซื้อของ
ระหว่างทางเจอรถคู่กรณีชายหญิงอะเขาจำได้ว่าผู้ชายเนี่ย
เคยมีปัญหากันมาก่อน แล้วอีกฝั่งนึงอะ ชูนิ้วกลางใส่เขาก่อน
ค่ะ เขาก็เลยขี่รถไล่ตามเพื่อจะไปถามว่ายกนิ้วกลางให้เขาทำไม
แต่คู่กรณีไม่ตอบนะฮะพยายามขี่หนีนี่ฮะ
เขาก็เลยขี่ไล่ตามแล้วถือมีดไปด้วยเออก็มีรถเก๋งของพลเมืองดี
เขาเห็นเขาก็ขับไล่ตามแล้วก็ตามบีบแตรเนี่ยครับสุดท้ายก็เลยต้องนี่
ฉีกแยกกันไป ซึ่งเบสเขาบอกว่าไอ้มีดที่ผมถือเนี่ย
ผมไม่ได้ตั้งใจเอาไปทำร้ายเขานะผมแค่เอาไปคู
แต่มันน่ากลัวมากนะคะ ถือมีดแบบโห
บอกแค่เอาไปขู่ใครจะไปหยุดให้ขู่เป็นผมผมก็ไปก่อนอะ
ผมก็จอดคุยเขาก็จอดคุยครับ พอจอดคุยกันได้สักพักเขา
เขาก็เทินเกียร์หนีผมผมก็ควักมีดออกมาไล่เขา
ไล่ไล่ไล่เสร็จ ระหว่างไล่ก็ได้มีรถเก่งคันหนึ่งครับ
บีบแต่แบบว่าจี้ตูดบีบแต่มาพอจี้ตูดเสร็จผมก็แยกกันเลยครับ
อีกคนนึงเขาเลี้ยวไปฝั่งเซ็นทรัลผมก็ตรงไปฝั่งรัตนาพอดีจะขู่เขาเฉยครับเพราะเขามากับ

บอกว่าหลังจากที่ตามตัวเยาวชนชายผู้ก่อเหตุได้สองคนแล้วนะครับ
ก็พบว่าจักรยานยนต์ก็ยืมเข้ามาด้วยนะฮะถูกแจ้งข้อหาเรื่องของ
การพกพาอาวุธนะครับ อ่าแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ย

ใครไปรับลูกกลับจากโรงเรียนแล้วเจอวัยรุ่นอันทภาณอะไรหรือเปล่า

ตกลงเนี่ยเขาเป็นแฟนกัน
แล้วคนขี่เนี่ยผู้ชายก็เป็นคู่กรณีกับคนที่ไล่ตาม

นี่เบสพกมีดอย่างนี้ไปขู่ทุกวันเลยเหรอ?

แม่ เกิดวันไหนไปเผลอนั่งพลาดแล้วลืมว่าพกมีดเอาไว้แล้วมันทิ้มท้อง